ในช่วงแรกเราไปดูเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้กันก่อนนะครับ
ตำรวจกำลังขับรถพาผู้ต้องหาสามคนไปขึ้นศาลครับ
แต่ว่าระหว่างทางนั้นไปประสบอุบัติเหตุไปชนท้ายกับรถเก๋งจนเสียหลักพลิกคว่ำครับ
ที่บ้านจอมเสด็จตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่เกิดเหตุพบรถกระบะควบคุมผู้ต้องหาของสภ.เฝ้าไร่ ด้านหน้ารถพังเสียหายพลขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย บริเวณนิ้วมือและข้อศอก ใกล้กัน
พบรถเก๋งสีบรอนคู่กรณีท้ายรถมีร่องรอยถูกชนเพราะดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพเฝ้าไร่

ที่ถูกจับกลุ่มไปฝากขังที่ศาลจังหวัดน้องคาย

ทำให้รถเสียหลักตกข้างทาง

ขึ้นรถของต่อชดสองสี่ห้าน้องคาย

ส่งฝากขังที่ศาลได้ทันเวลาพอดี

บนถนนสายบุรีรำประโคนชัย
บริเวณหน้าสำนักงานขนส่งเอกชน
อำเภอเมืองบุรีรำทำให้เกิดไฟลุกไหม้ตรงห้องเครื่อง
ภายในรถพบสองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บ

กู้ภัยช่วยกันดับไฟและนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเพิ่งกลับจากฟาร์มสุนัขที่ตะบนเสม็ด
ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตร

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ตัดหน้า
จึงหักหลบทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
เออรถในตามหลังมา มอไซค์ไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้น ตัดหน้าไปฝั่งทางนี้ไป ทางนู้นคันนี้จะ เบรกทันหรือ อืม ฮะ ไม่ไหว เออแต่มันก็เบรก เออมันตามก้นกันมา มอไซค์ตัดหน้าก็เบรกไม่ทันกันเออใส่ตึมเลยแหละ แล้ว กระบะ อืมมาไวไหมขับไวไหม ขับไวไหมกระบะ อ๋อ ตามตามกันมาเนาะ แต่นี้โดนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
หลังเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมติดตามตัวมาสอบปากคำ

อุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ถนนสายบายพาสในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะตกอยู่ร่องน้ำข้างทาง
และมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะระบุว่าเพิ่งกลับจากส่งไก่ที่จังหวัดน่าน
และกำลังเดินทางกลับจังหวัดนครปฐมระหว่างทางมีฝนตกลงมา
และเตรียมจอดรถให้น้องสาวที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเข้ามาหลบฝน
แต่รถกลับเสียหลักพุ่งตกลงร่องน้ำข้างทางทำให้น้องสาวได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานและสอบประคำผู้เห็นเหตุการณ์
ก่อนจะเคลื่อนย้ายรถกระบะขึ้นมาจากจุดเกิดเหตุ